รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สองวันที่เหลือของสัปดาห์นี้ฝนจะลดลง
พื้นที่นั้นฟ้าจะครึ้มและอากาศจะร้อนเป็นพิเศษ
ค่ะช่วงนี้ฝนลดลงแต่ไม่ได้หมายความว่าฝนจะหายไปไหนนะคะ
แค่ไม่หนักเหมือนต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
เนื่องจากลมมรสุมประจำฤดูอ่อนกำลังลงค่ะ
ฟ้าครึ้มแดดน้อยแต่ลมแรง
เฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
เน้นตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
พื้นที่ไหนไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนลดลงเช่นเดียวกัน
เหลือร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
และวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีช่วงตีห้าสามสิบแปดนาทีค่ะ
ลักษณะของการเป็นสัญลักษณ์ที่ฝนจะกลับมาตกสุดสัปดาห์อีกครั้ง
คือมีเมฆครึ้มลมแรงและฝนตกลงมาเล็กน้อยค่ะ